ยิ้มรับวันศุกร์
หลายคนบอกก็หยุดยาวมาอยู่แล้วนี่นะ

แทบทุกวันหยุดแค่วันเดียวอะ

มันก็แล้วแต่ แล้วแต่สัปดาห์บางคนทำงานหกวันหยุดวันหนึ่งนะคะ
ก็เอาล่ะยังไงก็ต้องสู้กันต่อไปเพื่อเงิน
ต้องดำรงอยู่ให้ได้ต้องทำงานแลกเงินก็ว่ากันไป

ครับบอกเลยนะคุณผู้ชมข้อความไลน์ก็ส่งมากันได้ในวันนี้
ไม่อยากให้พลาดเพราะว่าคุณผู้ชมส่งมาเราก็หายเหงา
พูดคุยกันผ่านหน้าจอแบบนี้สดเลยนะครับ
ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเราก็มันหลากหลายจริง
นี่เลยฮะเหตุระทึกเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพภาคที่สี่
ซึ่งมีแม่ทัพภาคที่สี่โดยสารมาด้วย
เกิดเครื่องยนต์ขัดข้องต้องร่อนลงฉุกเฉินในพื้นที่อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลา
คืบหน้าเป็นอย่างไรต้องติดตามครับ
ชายเร่ร่อนก่อเหตุลักษัพตำรวจขอค้นปัดห้ามเข้าเหตุอันตรายอย่ามาใกล้
สุดท้ายพบเป็นระเบิดรายละเอียดเป็นอย่างไรต้องดู
หนี้โหดบุกพังรถแล้วก็ร้านขู่ฆ่าทวงเงินลูกหนี้
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ไม่อยากให้นั่งเฉยแล้วเราก็ไม่อยากเหงาด้วย
ข้อความอะไรก็ได้ที่มันดีต่อใจนะคะ
เออเนี่ยส่งมาทุกวันเลยอ่านหน่อยสิ

อ่านนะคะคุณผู้ชมนะอาจจะไม่ได้อ่านออกอากาศ
แต่เราอ่านเราเห็นนะคะยังไงส่งกันเข้ามา
แล้วก็รับรองว่าวันนี้เนี่ยคุยกันสนุกสนานแน่นอน
มาดูเรื่องของปรากฏการณ์แปลกกันหน่อย
เกิดขึ้นที่ต่างประเทศที่ประเทศจีน
เงยขึ้นไปบนท้องฟ้าเจอเหตุการณ์ประหลาดแบบนี้ครับ
โอ้โห ดนตรี ดูไปนะ
ให้ดูท้องฟ้าก้อนเมฆอะไรยังไงคะ

เขาบอกว่าไอ้ภาพนี้มันเหมือนมีเมืองอยู่บนก้อนเมฆ

แต่มันเป็นเมฆอะครับ โอ้โห เฮ้ย แต่แล้วมอง
ข้างล่างพยายามที่จะเดาว่าเอ๊ะมันเป็นภูเขามีก้อนเมฆเมฆหมอกหรือเปล่าแต่ดูแล้วไม่ใช่นะ เป็นเมฆล้วนๆเลยนะคะ นี่
โอ้โหนี่คือบ้านของอาณาจักรเทวดาบนท้องฟ้า
เออหรือจะเป็นสวงสวรรค์ชั้นไหน นั่นน่ะสิงงเลยครับ
เห็นแบบนี้แล้วก็แปลกใจนี่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะ
แถวเมืองเอกของมณฑลไหหนานทางตอนใต้ของจีนนะครับ
บอกว่าชาวจีนตกตะลึงกับภาพที่เห็นบนท้องฟ้า
แล้วก็พากันถ่ายรูปถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
โอ้โหนี่หรือจะเป็นที่อยู่ขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้

ถ้าอยู่ประเทศไทยอาจจะเป็นที่อยู่ของอะไร

ทีนี้เรื่องนี้จึงเก็บเงียบไม่ได้
ทางผู้ที่เกี่ยวข้องนี่นะคะเขาก็เลยนำไปตรวจสอบกับผู้เชี่ยวชาญ
ก็ทราบว่านี่คือปรากฏการณ์สะท้อนแสงตามธรรมชาติ
หรือว่าเป็นภาพลวงตาตามธรรมชาติ
เกิดจากการที่แสงเนี่ยหักเห
สะท้อนเอาภาพวัตถุที่อยู่ข้างล่างที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามเนี่ย
ขึ้นไปสะท้อนด้านบนฟ้าหรือว่าอยู่ด้านบนนะคะ
ก็เลยเกิดเป็นชั้นเป็นภาพคล้ายกับอาคารสถานที่ขึ้นมาแบบนี้
ซึ่งมันจะเกิดขึ้นจากชั้นของอากาศที่แสงเดินทางผ่านนะคะ
คือความร้อนกับความชื้นถ้ามันต่างกันมากเนี่ย
มันก็จะทำให้เกิดลักษณะภาพสะท้อนกลับแบบนี้ มีคนบอกว่าบางทีเราอาจจะเคยเห็นเหมือนกันนะ อ๋อเหรอ
อย่างเช่นการสะท้อนภาพในทะเลหรือทะเลทรายอย่างทะเลทรายเราอาจจะยังพอนึกภาพออกไงคุณชนะ
แต่เนี่ย ท้องฟ้า โอ้ เออไม่เคยเห็นจริงนะ ค่ะ ลักษณะเป็นยังไงบนท้องฟ้าเนี่ยถือว่าน้อยมากที่จะเห็น
แต่ถ้าเกิดเป็นทะเลทรายคือเราจะสังเกตว่ามันเหมือนมีเวิ้งน้ำมีแผ่นน้ำ
เวลามองไปสุดลูกหูลูกตาน่ะ แต่ผมว่ายังไงก็น่าจะเป็น
ซึ่งคิดว่าก็ไม่น่าจะหาได้ดูบ่อยนะคะ

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

ติดตามข่าวนี้กันหน่อยเหตุมันเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านี่เอง
สักประมาณเก้าโมงครึ่งได้นะครับ
เรื่องของเรื่องครับเฮลิคอปเตอร์ตกครับ
ไปดูซิว่าเหตุการณ์เนี่ยคืบหน้าเป็นอย่างไรกันบ้าง
คือทางศูนย์วิทยุรายงานว่าได้รับแจ้งเหตุในเวลาสักเก้าโมงครึ่ง

เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพภาคที่สี่ครับ
เกิดอุบัติเหตุตกบนเขาในพื้นที่บ้านคลองยอหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลาครับ
เบื้องต้นนะฮะรับแจ้งมีผู้โดยสารในเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเจ็ดคนครับ
หนึ่งในนั้นก็คือพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์
ท่านเนี่ยเป็นแม่ทัพภาคสี่นะครับท่านโดยสารมาด้วยครับ
ทั้งหมดก็ได้รับบาดเจ็บนะฮะแต่อย่างนี้ฮะยังรู้สึกตัวดีกันทุกคน
อย่างไรก็ตามตอนเกิดเหตุก็มีผู้ที่ติดอยู่ภายในเครื่องเนี่ย
หนึ่งรายด้วยนะระทึกเลยทีเดียวมูลนิธิมิตรภาพสามัคคี
ก็ได้นำอุปกรณ์ตัดทางเข้าให้การช่วยเหลือ
มีทั้งบาดเจ็บหนักแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยนะคะ
ล่าสุดตอนนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้ส่งกำลังใจให้กับผู้บาดเจ็บทุกรายค่ะ
โดยพลเอกคงชีพตันตรวานิสโคศกระทรวงกลาโหม

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้แสดงความเป็นห่วงกำลังพลที่รับบาดเจ็บทั้งเจ็ดนายนะคะ
โดยนายกท่านก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้บาดเจ็บทุกนาย
และสั่งการให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราช
จากกองทัพบกเข้าไปช่วยเหลือดูแลผู้บาดเจ็บทั้งหมดให้ดีที่สุด
รวมถึงส่งไปรักษาในโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่
แล้วก็ให้พิจารณาถึงความจำเป็นนะคะว่า
ถ้าหากต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยส่งกลับตามสายแพทย์
ที่จะเข้ารับการรักษาต่อไปก็คือให้ทำได้
แล้วยังขอให้ดำเนินการตรวจสอบและสอบสวนถึงสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
และรวมไปถึงการเข้าไปเก็บกู้หอทหกศูนย์นะคะ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่เพื่อที่จะพิสูจน์ทราบตามหลักนิรภัยการบินต่อไปด้วย
อย่างนี้ครับสำหรับพลโทเกรียงไกรเนี่ยท่านเป็นแม่ทัพภาคสี่นะ
แล้วก็ได้รับตำแหน่งเมื่อเดือนตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมาน่ะก็มีความจำเป็นฮะ
ท่านต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปปฏิบัติราชการในหนึ่งวันซึ่งไปหลายที่ไปหลายจุด
ซึ่งจะไปในพื้นที่ต่างทั้งหมด สิบสี่ จังหวัดภาคใต้นะ
โดยเฉพาะพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยและสี่อำเภอหลักในจังหวัดสงขลาด้วย
ซึ่งเมื่อเกิดเหตุนะฮะคือหลักที่คาดว่าจะเกิดเหตุก็คือ
เหตุเครื่องยนต์มันเกิดขัดข้อง

นักบินเนี่ยพยายามนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินแล้วนะ
ในระหว่างที่ลดระดับลงเนี่ยช่วงลดระดับลงนั่นแหละครับคุณผู้ชม
ตัวเครื่องมันไปเกี่ยวกับยอดต้นยางพารา
มันเลยเกิดเสียการทรงตัวฮะค่ะแต่ยังเคราะห์ดีนะฮะ
แม่ทัพภาคสี่และทหารภายในเครื่องทั้งหมดได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง
แล้วก็มีเรื่องของความเชื่อมาเกี่ยวค่ะว่าแต่ละท่านเนี่ยมีของดีอะไรไหม
เราก็ทราบมาว่าแม่ทัพภาคสี่ท่านแขวนพระกิ่งปวเรศค่ะ
นี่แขวนเอาไว้เลย ให้ดูเลย
คือทุกครั้งที่ท่านขึ้นบินนะคะก็จะแขวนรวมทั้งยังมีพระหลวงปู่ทวดหลายองค์
ซึ่งก็เป็นที่รับรู้กันในวงการพระเครื่องนะคะว่ามีพุทธคุณในด้านการปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยด้วย
ก็มีหลายองค์อยู่นะคุณชิสาโอ้จริง
แต่รอดมาได้ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทหารทุกนาย
คือเขาปฏิบัติภารกิจปฏิบัติหน้าที่จริง
ใช่ค่ะมันก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้เดี๋ยวยังไงสืบสวนสอบสวนดูกันอีกที
แล้วก็ช่วยเหลือเยียวยาดูแลกันไปนะคะ
มาถึงเรื่องราวการสร้างอาชีพสร้างรายได้
วันนี้เราไม่ได้เจอน้องจูด้งนั่งอยู่ด้วยกันเพราะเขาออกไปตะเวนหาเรื่องราวดีมาฝากเรา
วันนี้จะพาไปทำความรู้จักอาชีพการขายมะพร้าวที่จังหวัดสมุทรสาคร
ทำกันยังไงได้เงินดีหรือเปล่าติดตามกันเลยค่ะในช่วงสะบัดทั่วไทย
สวัสดีคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจูด้งนะครับในสบัดทั่วไทยนะครับ
ตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมผมอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับ
วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะฮะสวนมะพร้าวครับ
หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเมืองไทยของเราเป็นผู้ส่งออกมะพร้าวรายใหญ่ของโลก
เรียกว่ามะพร้าวน้ำหอมที่คนทั่วโลกติดอกติดใจส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากมะพร้าวบ้านเรานั่นแหละครับ
แล้วเวลาเก็บขายทีนึงเนี่ยเขาจะมีคนมารับซื้อและตัดเองถึงสวนเลยทีเดียวครับ
อย่างที่สวนของลุงสมัยแห่งนี้

ที่มารับซื้อมะพร้าวถึงที่
คนงานของซ้อติ๊กก็กำลังขมักเขม่น
กับการตัดมะพร้าวกันอยู่เลยครับ

โอ้คุณผู้ชมคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรฮะ

ครับ ยี่สิบไร่ครับ มีเนื้อที่ประมาณกี่ไร่ครับลุง สมัย
ลุงสมัยทำมากี่ปีแล้วครับสำหรับสวนมะพร้าวที่นี่

เห็นแบบนี้แล้วขอลองทำบ้างได้ไหมฮะ ได้นะเอาดิเอาดิ
นี่ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพร้อมที่จะเกี่ยวมะพร้าวแล้วนะครับ
เล็งไปที่จั่นตรงนี้นะฮะตรงโคนๆเลยนะครับ
แล้วก็วางมีดเฉียงๆนิดนึงแล้วก็กระตุกครับ
พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม

เดี๋ยวมาดูนะฮะวิธีต่อไปคือวิธีการล่องมะพร้าว
ครับ การล่องมะแพวบ้านผาวเอ้ยมะพร้าวบ้านแพ้ว
ก็เป็นการเก็บมะพร้าวในจำนวนเยอะนั่นเองแหละครับ
พอเกี่ยวมะพร้าวลงน้ำได้แล้ว
ลงน้ำไปเอาเชือกมาผูกทลายมะพร้าว
แล้วก็นำมาต่อกันเป็นแพร่แล้วเดินลากไปตามท้องร่องสวนครับ

การล่องมะพร้าวนะครับก็ต้องลงมาในท้องร่องแบบนี้
โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่เชือกอะไร
อันนี้เชือกเอาไว้ผูกกับมะพร้าวนะฮะ
ผูกเป็นแถวตรงแบบนี้ครับแล้วก็จะมีตะข่ายอีกอันหนึ่ง
อันนี้เอาไว้เก็บลูกมะพร้าวที่มันออกมาแบบเดียวๆนะฮะ
เห็นท้องร่องแคบแบบนี้แต่การเดินในน้ำไม่ง่ายเลยนะครับ
ก็จะไล่เก็บทลายมะพร้าวมาผูกแล้วเดินลากไปจนสุดท้องร่อง
ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ
อย่างสวนแห่งนี้ยี่สิบไร่มีท้องร่องแบบนี้เป็นสิบร่อง
วิถีโบราณที่ฉลาดมากๆเลยนะครับผมเก็บแค่คนเดียวก็เก็บได้นะครับเพียงแค่เราเนี่ยเอาเชือกมัดมะพร้าวลากในน้ำแบบนี้นี่นะครับนี่เป็นไงฮะโอ้โหคนเดียวหลังจากที่ล่องแบบ
นี้แล้วเอ๊ะเขาเอาขึ้นบกยังไงสงสัยไหมฮะถ้าสงสัยเดี๋ยวไปดูต่อกันเลยครับตามมาเลยฮะ ตอนนี้คือการเดินทางของมะพร้าวนะฮะสังเกตนี่นะครับพี่ๆเขาจะยกมาเสร็จเป็นแผนกตัดนะตัดเสร็จแล้ว
พี่คนนั้นที่ใส่หมวกคุณผู้ชมจะทำการนับนี่ครั
คุณผู้ชมมาดูลูกที่เขาคัดทิ้งกันบ้างคือลูกทุยครับ
เรียวๆแบบนี้อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับจอนชาวไร่โอ้โห

ตอนนี้ผมคงต้องพักไว้ก่อนให้พี่เขาทำต่อนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับซอติ๊ดแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ซอสติ๊ดเป็นแม่ค้าที่มารับมะพร้าวตามสวนใช่ไหมฮะ

ณวันนี้ตัดอยู่ราคาสิบหกบาท
วันนี้ต้องขอขอบคุณซอติมากเลยนะครับ

วันนี้สะบัดทั่วไทยพามาชมอีกหนึ่งอาชีพโบราณของคนไทย
อย่างการทำสวนมะพร้าวและการล่องมะพร้าว
นับวันก็จะหาดูยากขึ้นทุกทีแล้วล่ะครับ
เพราะถึงมะพร้าวน้ำหอมของไทย
จะเป็นสินค้าขายดีและส่งออกไปทั่วโลก
แต่การปลูกการดูแลในทุกวันนี้
ให้ได้ผลผลิตดีก็ยากขึ้นไปตามสภาพแวดล้อม

ครั้งหน้าสะบัดทั่วไทยจะพาไปชมอะไรแปลกอีก
อย่าลืมติดตามกันนะครับ
สุดยอดแหม มะพร้าวนะกว่าจะได้มาดื่มรับประทานกันไม่ง่ายนะ
ยากมากเลยแล้วที่ฉันเห็นเขาขายตามรถที่เขาเปิดกระบะ

คือถ้าเป็นโปรโมชั่นมันจะมีบางร้านมีโปรโมชั่นด้วยร้อยเอาจริงมันจะเป็นแบบนั้น

แล้วเห็นกระบวนการเขาทำอย่างนี้ดิฉันว่าจ่ายเขาไปเลยไม่ต้องต่อเขา

หอมหวานมีโอกาสไปทานถึงสวนเลยแล้วกัน
เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของเรากันบ้าง
พูดเลยว่าเหตุการณ์นี้เป็นใครใครก็หนีอะถ้าเป็นคุณจะหนีหรือเปล่า

ชาวบ้านบอกว่าเจอชายเร่ร่อนคนหนึ่งเนี่ยเหมือนเขากำลังเกาะเหตุลักษัพมา
แล้วก็เดินเตร็ดอยู่ข้างทาง
ทีนี้ตำรวจค่ะตำรวจมามาขอตรวจค้นเขาบอกอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
มันคืออะไรทำไมถึงไม่ให้เข้าใกล้ไปดูกันค่ะ
ดูกระเป๋า ชักช้าอยู่ไหม

เปิดเปิดด้วยตนเองเลยเปิดเลยเปิดเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย ก่อนเร็ว ที่ออก

ผมบอกแล้วไงอยาก

เปิด เปิดดูเปิดดูเอาอะไร
ก่อน อันตราย เปิดก่อนครับ อันตรายแค่ไหน

โอ้ย

สุดท้ายสิ่งที่ผู้ชายคนนี้หอบมาก็คือระเบิดค่ะ

เพราะอะไรคะเพราะว่าภาพช่วงท้ายเราอาจจะไม่ได้เห็นชัด
พอทราบว่าผู้ชายเร่ร่อนคนนี้เขาหอบเอาระเบิดมา
ก็เลยนำกำลังมาตรวจค้นค่ะ
อยู่ที่บริเวณริมถนนหลังศูนย์ราชการอำเภอเมืองขอนแก่น

ก็ชาวบ้านเขาแจ้งมาไงคะว่าผู้ชายคนนี้เพิ่งจะไปก่อเหตุลักษัพมา
ตำรวจทราบแล้วก็มาตรวจสอบขอตรวจค้นหน่อย
แต่คนนี้เขาก็ปัดป้องไม่ยอมให้ตรวจบ่ายเบียงแล้วก็กอดกระเป๋าไว้แน่นเลยค่ะ
ตำรวจยิ่งอยากรู้ว่าตกลงแล้วในนั้นคืออะไร
ทันใดนั่นแหละค่ะชายคนนี้ควักระเบิดออกมาจากกระเป๋า
โอ้โหระเบิด โอ้โหเป็นใครใครก็วิ่งสิคะขนาดหมายังวิ่งหนีอะคุณ
อ้าวแล้วอย่างนี้ต่างคนต่างก็วิ่งหนีชายเร่ร่อนคนนี้เขาก็หนีด้วยใช่ไหม

ผู้ก่อเหตุผู้ชายคนนี้ชายเล่ร่อนเนี่ย
ถือระเบิดนะแล้วค่อยเดินไปตามถนน
แล้วเขาก็วิ่งเข้าไปในร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์

เพราะทุกคนเขาไม่อยากเข้าใกล้แล้ว

ในมือมีระเบิดอะเนี่ยแล้วขู่ตลอดเลยว่าอย่าเข้ามานะ
นั่นน่ะสิ ไม่งั้นจะดึงสลักออก เหมือนในหนังเลยครับคุณชิสา
เนี่ยคุณผู้ชม ไปอย่างเงี้ยใครก็ไม่กล้าเข้าใกล้แล้วครับ
เนี่ยในกล้องเนี่ยจะเห็นผู้ชายเจ้าของร้านซ่อมรถเนี่ย
เขาอุ้มเด็กด้วยนะคุณชนะ ก็เขากลัวรีบเอาหลานออกมาก่อน
ก็เลยสะดุดล้มริมถนนนะคะ
เนี่ยเห็นไหมสะดุดล้มตรงนั้น
แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ยังตะกึกตะกาย
นี่เห็นไหมตะเกียกตะกายวิ่งออกมา

แต่ปัญหายังมีครับคุณชิสา ก็คืออะไร ค่ะ
เมียเมียเจ้าของร้านที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์น่ะ

คนก่อเหตุที่ถือระเบิดที่เป็นชายเล่ร่อน

ไปจับตัวนางสุวรรณซึ่งเป็นเมียของเจ้าของร้าน

นี่อยู่อย่างนี้เลย

หลานฮะหลานอีกคนที่โดนจับเป็นตัวประกัน

สุดท้ายเหลือแต่นางสุวรรณเมียของเจ้าของร้าน
ถูกจับไว้เป็นตัวประกันนี่นั่งอยู่ข้างนั่นนะ
ถานการณ์แบบนี้เนี่ยตึงเครียดมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจเลยก็เลยสั่งปิดพื้นที่โดยรอบแล้วก็รอกำลังเสริมนะคะ
ครับแต่ระหว่างนั้นก็พยายามเกลี้ยกล่อมอะค่ะ
แล้วก็สอบถามกับผู้ก่อเหตุว่าต้องการอะไร

เนี่ยค่ะแล้วนี่คืออุปกรณ์หรือว่าหุ่นยนต์ในการเก็บกู้ระเบิด

เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่เจ้าหน้าที่เอามาใช้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
อ่าแล้วตำรวจก็จะได้ปฏิบัติการกันต่อเนี่ย
คือตำรวจก็พยายามพูดคุยหวานล้อม
แต่ผู้ก่อเหตุก็พูดจาวกไปวนมา
แล้วนิ้วชี้ข้างซ้ายนี่นะก็ยังสอดไว้ในสลักตลอดด้วยค่ะ
คือบอกว่าถ้าใครเข้ามาเดี๋ยวจะดึงสลักออก
ตำรวจเลยไม่กล้าเข้าไปเนี่ยค่ะก็เลยรอดูอยู่นะคะ
โอ้เอาเอาเขาบอกว่ามีภาพด้วยนะ
ภาพจากกล้องโรบอตนั่นน่ะที่คนร้ายน่ะ

นั่นสิที่ต้องหิ้วไอ้รถโรบอตนี่เข้าไปเพราะว่าตรงนั้นมันมีน้ำ
เขาใส่น้ำดื่มไปให้กับผู้ก่อเหตุ
แล้วก็บอกให้ผู้ก่อเหตุมารับไป
แต่ผู้ก่อเหตุก็เรียกว่ายังสติดีในแง่ที่ว่ายังคงเก็บตัวประกันไว้ข้างกาย
คือไปเอาโรบอตแต่ก็พาตัวประกันไปด้วย
จังหวะนั้นก็เลยไม่สามารถไปช่วยเหลือตัวประกันนะคุณชนะ
แล้วเกลี้ยกล่อมกันเห็นบอกว่านานเลยใช่ไหมคุณชิสา
นานเลยค่ะสามชั่วโมงค่ะแต่ก็ยังไม่เป็นผล
ตึงเครียดขึ้นเรื่อยนะคะ
ระหว่างนั้นแหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็พยายามส่งสัญญาณให้ตัวประกันรู้
ว่าถ้านะ ถ้ามีจังหวะอะไรสักอย่างหนึ่งที่พอจะแวบได้นะให้หนีออกมาให้ได้ อันนี้เป็นภาพจากกล้องที่อยู่ตรง
รถโรบอทนะนะ แล้ว เห็นไหม ถือระเบิดอยู่ในมือนี่คือสิ่งที่ตำรวจเขาใช้เขาดูว่าพฤติกรรมคนร้ายน่ะทำอะไรอยู่ นี่นี่นี่ โอ้โห ก็เลยเห็นชัดเจนเลยว่าเขา เนี่ยถือระเบิดไว้แน่นเลยนะคะ อ่านะคะก็เป็นยุทธวิธีการ ศึกของของคุณตำร
เขาเหมือนกันครับผู้ก่อเหตุก็ได้ดื่มน้ำไป
แล้วเนี่ยนะคะแต่ยังไงต่อคะสุดท้ายนะคะผู้ก่อเหตุเนี่ยได้หยิบรถโรบอทมาวางไว้ให้กับเจ้าหน้าที่บริเวณถนนแล้วจังหวะนั้นแหละค่ะตัว
ประกันถึงวิ่งหนีออกมา แต่คุณเชื่อไหม เธอวิ่งออกมานิดเดียวเธอล้มอะค่ะผู้ก่อเหตุก็เลยวิ่งตาม

ตำรวจก็เลยลั่นไกลอย่างที่คุณผู้ชมเห็นงั้นดูวินา
ไว้อยู่เลยอะค่ะ โอ้โห ครับ อย่างนี้ครับคุณผู้ชมตรวจสอบเพิ่มเติมนะภายใน

ตอนแรกสุดอะ ตำรวจเขาขอดูอะ มีอะไรบ้างอันนี้นี่เป็นภาพที่ ผู้ก่อเหตุโดนยิงแล้ว สลบลงไปแบบนี้นะ แต่ในกระเป๋าครับตำรวจไปค้นแล้วนะ อืม ค่ะ ล้มลงไปเนี่ยค่ะ
ในกระเป๋าโอ้โห พังงะ ปืนปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกขนาดสิบเอ็ดมมน่ะแล้วมีลูกกระสุนพร้อมใช้งานอีกสิบนัด มีอะไรบ้างคะ
ไม่เห็นเหตุระทึกแบบนี้มานานแล้วซึ่งก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นด้วยแต่คนที่อยู่แถวนั้นเชื่อแน่ว่า อกสั่นขวัญแขวนแน่ๆเลยอะ นะคะเนี่ยอุปกรณ์ปืนไทยประดิษฐ์ของเขาเนี่ยนะคะ
ไม่แน่ใจว่าที่เขาก่อเหตุแบบนี้เกิดจากสาเหตุอะไรคงต้องรอการรักษาให้เรียบร้อยก่อน
แล้วจากนั้นตำรวจก็จะนำตัวไปสอบสวนสืบสวนกันต่อไปค่ะ ครับ
มาอีกหนึ่งเหตุครับคุณผู้ชมเรื่องนี้เจ้าหนี้บุกทวงลูกหนี้ที่ติดค้างจ่ายค่าดอกแค่สามวัน
แต่บุกไปพังร้านเขาทำลายของเขาแล้วก็ข่มขู่ลูกหนี้นะครับ
เนี่ยเป็นการโต้ตอบกันระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะ
ก็ตามในคลิปนะฮะโอ้โห
ขู่กันถึงขั้นจะยิงกันเลยเหรอ โอ้โหโหด

ผมก็ไม่ได้บอกว่าลูกหนี้จะต้องมาหัวหมออะไรกับเจ้าหนี้

แต่มันก็มีกฎหมายรับรองกันอยู่ไง

เหตุการณ์นี้ฮะนายเอกพบเหลืองประเสริฐ

พร้อมทีมงานเข้าตรวจสอบรายละเอียด
ที่อาคารพาณิชย์ซอยพระเนียดพัฒนาสามหมู่ที่

ทีมงานเขาได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจาก นางสาวเมษรา
เจ้าของร้านขายส้มตำว่าถูกเซลล์ปล่อยเงินกู้
ปล่อยแบบดอกโหดร้อยละสี่สิบห้าต่อเดือน
ควงปืนบุกมาพังร้าน ทุบทำลายข้าวของได้รับความเสียหายไป
เธอบอกว่าเธอเนี่ยอยู่กับครอบครัวด้วยกันห้าคนมีพ่ออายุห้าสิบห้าปี
แม่อายุห้าสิบหกปีลูกสิบขวบและหลานอีกห้าขวบเนี่ยนะคะ
ครอบครัวฐานะยากจนค่ะพ่อทำอาชีพเป็นพนักงานขับรถขนส่ง
แม่เป็นแม่บ้านอยู่บ้านเฉยทำงานไม่ได้เพราะว่าป่วย

ครอบครัวก็พากันมาเช่าอาคารพาณิชย์ที่นี่แหละค่ะ
ขายข้าวแกงและขายอาหารตามสั่งทำได้ประมาณสักสี่เดือนค่ะ
แต่ว่าช่วงหลังประสบปัญหาเรื่องเงินทุนทำเรื่องกู้ธนาคารก็ไม่ได้
ก็เลยต้องหันไปพึ่งเงินกู้นอกระบบเนี่ยค่ะ
เข้าใจมัน เป็นปัญหาที่ แบบหลายคนประสบ พบเจอนะ วันนี้ ก็มาตอนกี่โมงมาทำกี่โมง

คุณผู้ชมฮะไปดูกันหน่อยว่าเธอไปกู้อะไรยังไง
นะเธอบอกว่ากู้เงินมาหมื่นห้าแต่ได้เงินมาจำนวนหมื่นสามพันห้าร้อยบาท

หักค่าสัญญาไป หนึ่งพันห้าร้อย จากนั้นต้องส่งนะส่งวันละเก้าร้อยบาทจำนวนยี่สิบสองวันเป็นเงิน
คิดเป็นดอกเบี้ยร้อยละสี่สิบห้าต่อเดือน

ส่งมาเนี่ยได้เก้าวันแล้วเป็นเงิน แปดพันหนึ่งร้อย บาทแต่มาขาดส่งประมาณสักสามวัน

จากฝนตกขายของไม่ได้ได้เงินเพียงสองร้อยบาทเท่านั้นเอง
เธอก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งเซลล์ให้ทราบนะคะแต่ว่าทางเซลล์เนี่ยไม่ยอมอะ
ยืนยันบอกว่าให้ให้ไปหากู้ยืมเงินจากคนอื่นมาให้

เธอก็ไปอะค่ะแต่ก็หาไม่ได้สุดท้ายเธอกลับมาที่ร้านพบว่าร้านเนี่ย
ถูกบุกมาพังแทบจะทุกอย่างเลยนะรถจักรยานยนต์ก็ถูกทุบ
อุปกรณ์ทำมาหากินเสียหายแถมยังถูกถูกขู่ยิงอะค่ะ
บอกจะยิงให้ตายทั้งบ้านเลยนะลูกหลานพ่อแม่ทุกคนตกอกตกใจ
ห่มร้องไห้ไม่กล้าที่จะเปิดร้านขายของค่ะ

เธอก็บอกโอ้โหน่ากลัวจริงนะครอบครัวเนี่ยจะถูกฆ่าเลยเหรอ
เลยติดต่อมาที่เพจสายใหม่ต้องรอดให้ช่วยเหลือค่ะ
ทางเพจเขาก็ช่วยนะนายเอกพบนะก็ได้ประสานไปยังคุณตำรวจนะครับ
ก็เป็นระดับภูมิกับสพเมืองชนบุรีนั่นแหละ
พาผู้เสียหายไปแจ้งความและดำเนินคดีกับเซลล์ปล่อยเงินกู้โหดรายนี้

และตำรวจเองก็เร่งดำเนินการต่อไปด้วยครับ
ค่ะเรื่องของการกู้ยืมเงินก็ต้องเช็คให้ดี
ดูคุณสมบัติให้ดี เข้าใจบางทีมันมันหมดหนทางอะ ไม่มีที่พึ่งในระบบก็ต้องพึ่งนอกระบบ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะคะ
เป็นปัญหาไฟไหม้ซ้ำซ้อนร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดพยาวเนี่ย
แก๊สรั่วโอ้โหอันตรายนะคะแก๊สรั่วลูกค้าตกอกตกใจก็หนีกระเจิดกระเจิงกันไป
อะแต่พอดับไฟได้เท่านั้นแหละเจ้าหน้าที่ก็กำลังจะกลับแล้วไง
เกิดไฟฟ้ารัดวงจรขึ้นมาซ้ำอีกค่ะ โอ้โห ไฟไหม้ แบบนี้เคราะห์ซ้ำกรรมซัด
ชัดชัดเลยค่ะคุณชนะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงห้าโมงเย็นนะคะ
ตำรวจสภเมืองพยาวได้รับแจ้งเหตุว่าไฟไหม้ร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านกับข้าวกับปลา
อยู่ที่ถนนท่ากวานอำเภอเมืองพยาวค่ะ ครับ
ก็เลยประสานเทศบาลเมืองพยาวนำรถดับเพลิงเข้ามาช่วย
พอไปถึงก็พบว่าร้านอาหารถูกไฟไหม้บริเวณห้องครัว
มีถังแก๊สสองถังถูกไฟไหม้เกรียมทั้งสองเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้น้ำและน้ำยาเคมีฉีดดับเพลิงที่มันลุกไหม้

จากนั้นก็นำถังแก๊สออกไปวางที่โล่งหลังร้านนะเพื่อความปลอดภัย
ซึ่งทางด้านนางสุภคระถนอมอายุสามสิบสี่ปีเจ้าของร้านก็เล่าว่า
เพิ่งจะสั่งถังแก๊สมาเองพอเปิดเตาแก๊สเพื่อต้มน้ำซุปไฟก็ลุกพลึบทันที
ก่อนที่มันจะลุกลามไปอย่างรวดเร็วจึงตะโกนบอกลูกค้าในร้านให้หนีเอาตัวรอดก่อน
พอทุกคนวิ่งออกจากร้านไปหมดก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ล่ะครับ
เกิดจากถังแก๊ส มาถังแก๊สน้อย
แต่ว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ดับเสร็จแล้วกำลังจะกลับ

ไฟยังไม่ดับไฟยังไม่ดับเนี่ยเนี่ยเห็นกลุ่มควันพวย
พุ่งขึ้นมาที่บริเวณสายไฟหน้าร้าน

น่าจะเป็นเพราะว่าเกิดไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
ก็เลยต้องใช้น้ำยาเคมีฉีดสกัด
แต่ว่าไฟเนี่ยยังลุกไหม้ไปยังสายโทรศัพท์และสายสื่อสาร
เกือบจะลามไปบ้านข้างเคียงอะค่ะ
โอ้แบบนี้น่ากลัวนะ อันตรายมากนะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตัดกระแสไฟฟ้าทั้งหมด
มันอันตรายมากถ้าหากมันไหม้แล้วลามจริงๆนี่โอ้โหไม่อยากจะคิด ไฟไหม้ซ้ำซ้อนเพิ่งเคยเจอ อุ้ยอย่าพูด เหมือนกับอกหักซ้ำซ้ำซ้อน เคยไหมล่ะ ไม่เอาเปลี่ยนเรื่องดีกว่าที่จังหวัดพิษณุโลกครับ
สาวคนหนึ่งขับเก๋งพาครอบครัวไปทำบุญเข้าพรรษาเนาะ
ก็เรื่องดีถูกไหม แต่สุดท้ายไปเกิดอุบัติเหตุครับคุณผู้ชมฮะ อืมใช่ โอ้ตาม ภาพเลยอะ เนี่ยก็ขับมาดีๆแต่ถูกเสยท้ายอย่างนี้ คุณผู้ ชมครับ ภาพจาก โอ้โฮ ค่ะ อื ม
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพรถหกล้อที่ขับมาบนถนนแล้วก็เสียหลักพุ่
ชนท้ายรถเก๋งแบบนี้เลย คือเป็นอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดจริงๆแล้วก็ ขับของมา ของเรามาดีๆ แต่รถบรรทุกคันนี้มันเสียหลักมาชนท้ายเฉยเลย แล้วพลิกคว่ำแบบนี้ฮะถลายไปบนถนนนะฮะเส้นเนี้ย ก็ขับ ขับ อยู่ดีๆ ใช่ ค่ะ

อุตรดิตถ์ฝั่งขาเข้าตัวเมือง ก็เป็นบริเวณทางเลี้ยวเข้าโรงเรียนธีรธาดาพื้นที่หมู่สามตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ ค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยพบรถหกล้อทะเบียน แปดหนึ่งสามสองเจ็ดหนึ่ง พิษณุโลกค่ะ
คนขับคือนายพัชระวงคงคำอายุยี่สิบเจ็ดปี

ส่วนบริเวณทางเข้าโรงเรียนธีรธาดาเนี่ย
รถเก๋งทะเบียนกไก่พพหนึ่งสามเจ็ดสี่พิสุนุโลก

ยับยู่ยี่ไปถึงห้องโดยสารเลยค่ะ
แล้วก็มีกระจกแตกกระจายเกลือน
คนขับรถคือนางสาวสาลินีวิมลรัฐอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
เธอบอกว่ากำลังพาแม่พี่สาวและยายรวมกันห้าคนเนี่ยนะคะ กลับ
กลับบ้านที่อยู่ภายในซอยโรงเรียนธิรธาดาเนี่ยค่ะ

มาโดนชนซะก่อนแล้วคนที่บาดเจ็บมากที่สุดก็คือ
คุณยายหายปลาร้าแตกแล้วหัวแตกด้วยค่ะ

อย่างนี้ฮะคนขับรถบรรทุกเขาเนี่ยฮะก็ยังอยู่ตรงนั้น
แล้วก็ให้การแบบนี้นะครับว่า ตัวเขากำลังขับรถกลับเข้าคลังสินค้าในตัวเมืองพิศนุโลก
นี่แหละแล้วไอ้ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกนะตัวคนขับรถนะ
รถบรรทุกน่ะเขาบอกว่า รถกระบะที่ขับอยู่ด้านหน้า
มันดันเบรกกระทันหัน เนื่องจากรถเก๋งขออภัยรถเก๋งคันคู่กรณี อืม
เกิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวซ้ายกำลังจะเข้าซอย
เนี่ยฮะเขาก็เลยหักพวงมาลัยหลบรถกระบะก่อน
แล้วรถมันก็เลยเสียหลักไปปีนขึ้นเกาะกลางถนน
แล้วตัวเขาก็หักพวงมาลัยกลับมาอีกทีมันก็เลยเสียหลัก
พุ่งไปชนท้ายรถเก๋ง คือเขาบอกว่าเหตุเกิดจริงเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามีรถกระบะคันหนึ่ง
ที่หลบรถมาแล้วมันไปขวางทางเขาเขาก็เลยหักหลบแล้วไปขึ้นตรงเกาะกลาง
แล้วรถมันเสียหลักแล้วไงเลยหักพวงมาลัยอีกทีรถเลยไปพุ่งชนรถเก่งเข้า
เขาว่าอย่างนั้นนะ เขาเองก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
รถเขาพลิกคว่ำเขาก็พยายามปีนออกมานอกรถพร้อมกับเพื่อนที่มาด้วยนะคะ
แล้วเขาก็บอกโอ้เหตุการณ์นี้ผมก็ตกออกตกใจเหมือนกัน
แต่ก็เชื่อว่าคุณตำรวจคงจะดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็ตามความผิดนะคะ
ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นอยู่นะ
ลักษณะการเกิดอุบัติเหตุเป็นเช่นไรอันนี้เราก็ไม่ได้ตัดสินนะว่าใครผิดใครถูก
ใช่ค่ะก็อ่านไปตามข้อมูลที่ได้มาอืม
ยังอยู่ที่เรื่องราวบนท้องถนนค่ะมีรถคันหนึ่งขับทางตรงมาอยู่ปกติ
แต่มาเจอฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำลังเลี้ยวค่ะเลี้ยวมากัน
หันเขาก็หักหลบแล้วจากนั้นเกิดอะไรขึ้นไปดูกันค่ะ โอ้โห คุณคะ อารมณ์แบบหนีเสือปะจระเข้เลย เฮ้ย โอ้โฮ
คุณดูนะรถมันเป็นแบบสวนกันใช่ไหม
แล้วอย่างมาอย่างไวแล้วเจอรถคันหนึ่งเหมือนเปลี่ยนเลนกระทันหันเขาก็เบี่ยงออก
ก็เจอรถสวนมาอีก ดีที่สวนมาแค่คันเดียวแล้วก็เบี่ยงหลบกันจนได้
คือเรื่องของเรื่องเหมือนกับว่าจะเลี้ยวเข้าบ้านเหรอ?

แต่ค่อนข้างเลี้ยวแบบตัดหน้ากระทันหัน

อ่าใช่ใช่ ใช่ไหมแต่ คำถามคือคือเบรกก่อนไหม แต่คือมัน
หรือว่าต้องเปิดไฟเลี้ยวเผื่อหรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งเราจะเปลี่ยนข้ามเปลี่ยนเลนเปลี่ยนฝั่งอะ
ก็ต้องชะลอถูกไหมเราพูดตามหลักความเป็นจริงถูกไหมเราสอบใบขับขี่กันมาแล้วเนี่ย
แต่ว่าเราดูจากกล้องวงจรปิดรถทางตรงนี้ก็มาค่อนข้างเร็วนะคะ
อย่างนี้ก็เอามาเตือนกันแล้วกันนะขอบคุณจากคลิปในเฟซบุ๊กตะกรวดขับรถด้วยนะคะ
ครับไปดูปฏิเหตุที่เกิดขึ้นกลางงานแต่ง

บอกว่าเต้นกันอยู่ดีก็ไปชนกับสิ่งนี้ถึงขั้นล้มเลยครับ
นี่เป็นไงก็เต้นมันอยู่ดีไปชนกับอะไร

ไว้ อย่าเรียกน้องเต่าเลย

ดูแล้วแบบมีอิทธิฤทธิ์ที่รุนแรงขนาดนี้
ทำอนุภาพให้เธอหงายตึ้งไปเลย
วิญญาณหลุดออกจากร่างชั่วขณะ
แล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมาได้เต้นต่อไป

อาจจะหายเมาแอลกอฮอล์แต่เมาอย่างอื่นนะ

แต่เอาล่ะยังไงก็คือความสุขในงานที่เขาจัดมานะคะ
อีกเรื่องหนึ่งทำเอาคุณพ่อจุกเลยค่ะ
เพราะว่าลูกของเขาเนี่ยนะคะได้ทำสิ่งนี้ใส่พ่อตอนนอน

คิดไม่ออกใช่ไหมก็ไปดูกันเลยสิคะ
ใช่ไหมคุณชนะคุณพ่อจะจุกใช่ไหมคะ

มีที่เล่นเยอะแยะมันมันเอ้ย

ลูกโอ้มันจุกกันลูกไง
เออดูคุณพ่อก็นอนเล่นมือถือของเขาอย่างสบายอกสบายใจ
ระหว่างนั้นลูกชายตัวแสบแหมกำลังวัยสนดูน่าจะอยู่วัยปฐม

เอาเอาอะไรอะเอาของเล่น
มาทิ่มมาแห่บริเวณก้นของคุณพ่อ

คุณพ่อเนี่ยนะทั้งจุกทั้งเจ็บร้องโอ๊ยขึ้นมาลั่นห้องเลยค่ะ
แล้วคุณเชื่อไหมว่าคุณแม่นี่นะขำใหญ่เลยค่ะ

เรียกว่าเป็นครอบครัวที่มีเสียงหัวเราะ
แต่รอบหน้าคุณพ่อบอกอย่าทำอีก
พอแล้วลูก มันไม่ดีเดี๋ยวจะไม่มีน้อง

มาเรื่องนี้อุทาหรณ์สอนใจ
ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ดูลูกให้ดีหน่อยละกันเขาบอกว่าปล่อยให้ลูกเล่นกับถังขยะ
จนถูกฝาสแตนเลสปิดทับนิ้วเกือบขาดเลยครับ
นี่เป็นต้นส่งชลบุรีเนาะ

โอ้โห นี่ เป็นเรื่องเตือนภัยจริงๆนะ

เด็กร้องเลยครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
ได้รับแจ้งมีเหตุฝาถังขยะ ปิดทับมือเด็ก

ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่รุดไปยังที่เกิดเหตุตรวจสอบพบเจอกับเด็กคนนี้
อายุประมาณสักสองขวบเนี่ย

นิ้วโป้งขวามีบาดแผลถูกของมีคมเฉือนเกือบขาด

แล้วก็เตรียมตัวส่งโรงพยาบาลชมบุรีต่อไป
ไปสอบถามคนที่เป็นตาของน้องเนี่ยนะคะก็คือคุณตาพงศิริรอดไม้

คุณตาของน้องคนนี้ได้พาไปดูถังขยะ
ซึ่งมันอยู่หน้าบ้าน นะคะของ ที่บ้านเปิด ขายอยู่
ลักษณะเป็นหนังขยะที่ สร้างไว้ยึดติดเอาไว้กับรั้วหน้าบ้านเนี่ยนะคะ
สองขวบกับฝาเนี่ยคือทานแรงไม่ได้แน่
โอ้นี่ไง คุณตาบอกช่วงเกิดเหตุตากับยายเนี่ยได้ไปตัดใบไม้อยู่แล้วก็กำลังจะเอา
ขยะใบไม้มาใส่ถังแต่เปิดฝาทิ้งไว้ไงคะ
ไม่ทันจะเห็นว่าหลานไปเล่นตรงถังขยะ
จังหวะนั้นเนี่ยฝาถังมันปิดงับลงมาพอดีค่ะ
ก็เลยเฉือนทับนิ้วของน้องเกือบขาดนะคะ
ในที่สุดก็รับบาดเจ็บนะคะ
แต่ท้ายที่สุดก็คือได้รับการช่วยเหลืออย่างทัน
ทีเชื่อว่าคงจะหายเร็วนี้

เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วคุณชิสา

เรายังมีภาพน่ารักคลิปสนุกของหนูน้อยคนนี้
เดินตามนางรำออกมาโชว์ลีลาค่ะ
และติดตามรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง